พูดถึงเรื่องปฏิหารเนี่ยไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่จริงนะ
อย่างนักร้องลูกทุ่งชื่อดังพี่เอกชัยศรีวิชัยเนี่ย
คือคุณแม่เขาคุณแม่เรียงเนี่ยป่วยจนต้องพักรักษาตัวอยู่ที่ห้องไอซียูเป็นเวลานานเลยนะคะ
พี่เอกชัยเขาก็เลยหันไปพึ่งพาเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณ
ล่าสุดเจ้าตัวออกมาบอกว่าตอนนี้คุณแม่ดีขึ้นมากแล้วนะคะ
ซึ่งส่วนตัวเชื่อว่าเป็นผลมาจากสิ่งที่ตัวเองขยันทำบุญหันหน้าเข้าวัดนั่นเองค่ะ
เริ่มฝึกเดินแล้วก็กำลังฝึกทานข้าวฝึกกลืน
เพราะว่ายังมีสายในจมูกอยู่
แต่คิดว่าภายในอาทิตย์นี้น่าจะเอาสายออกได้แล้ว

เพราะว่าวันนี้จากที่แม่จะไม่อยู่กับเรา
แล้วท่านกลับมาอยู่กับเรา
แล้วก็เราได้มีโอกาสได้แสดงออก

แรงบุญแรงศรัทธาของการทำบุญเนี่ย
ในส่วนตัวผมผมเชื่อว่าใช่ครับ
ตอนเช้าก็ไปใส่บาทก่อนแล้วก็

ครับ ตลอดชีวิต ตลอดชีวิต
การทำบุญถือว่าเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่นะคะ
แบบนี้แหละที่ทำให้คุณแม่ของ
พี่เอกชัยมีอาการที่ดีขึ้นพี่เอกชัยเขาเชื่อเรื่องแบบนี้นะคะ
ซึ่งจริงแล้วก็เป็นสิ่งที่คนชาวพุทธของเราเนี่ย

คุณผู้ชมก็สามารถนำไปเป็นแบบอย่างได้
ก็เป็นเรื่องของความสบายใจเนาะอะไรสบายใจก็ทำนะคะ